คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะอยู่ด้านหลังของเราเนี่ย
เฮ้ยรอปภปกติพกแต่กระบองไหมเหรอ แต่นี่คือมีมีดค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะเห็นคราบเลือดที่รถนี่ไหม
เพราะอะไรรายเดอร์ขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์ทั้งที่ยังมีมีดอยู่คาอกนี่นี่เห็นไหม
แล้วสภาพนี้ขี่มอเตอร์ไซค์บิดมอเตอร์ไซค์ด้วยมือขวา
แล้วไปโรงพยาบาลไปหาหมอเองคุณ
เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือรอนอนรออยู่ที่โรงพยาบาลเลย
กำลังจะให้หมอผ่าตัดเพื่อเอามีดออกเนี่ยนะคะ
โอ้โหผู้ชายคนนี้นี่ใจแข็งใจเด็ดมากต้องใจสู้ขนาดไหน
รายเดอร์คนนี้คือนายสุรียุทธ์อนุชิตเดชาอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
โดนมีดเป็นมีดพับแทงเข้าที่ใต้ราวนม
แล้วเนี่ยไปหาหมอนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลราชธานี
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงต้องต่อยอีกฝ่ายหนึ่งต้องเอามีดแทง
แต่เราไปคุยกับพ่อของรายเดอร์ก่อน
พ่อคือคุณพ่อธีรยุทธ์อนุชิตเดชาวัยสี่สิบสองปี

บอกว่าตอนนั้นน่ะนะพ่อก็จอดมอเตอร์ไซค์
จะรอรับออเดอร์อยู่ใกล้ห้างแห่งหนึ่งอยู่ที่อายุทยา
เห็นแล้วล่ะลูกขี่มอเตอร์ไซค์มา
เฮ้ยทำไมลูกขี่รถมือเดียวมือขวาบิดมอเตอร์ไซค์
แล้วมือข้างซ้ายกำมีดที่ปักอยู่ใต้ราวนม
ลูกขี่มาหาพ่อแล้วลูกบอกว่าไงรู้ไหมพ่อไม่ไหวอะ
โดนรอปภมีดแทงมาโอ้โห
แล้วพ่อลูกนะขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันไปที่โรงพยาบาล
ทีนี้พ่อบอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อ
ลูกเจอขนาดนี้รอปภทำเกินไปไหม
แล้วก็อย่างที่ดอมบอกปกติรอปภมีแค่กระบองถูกไหม

แต่เนี่ยทำไมถึงขั้นต้องพกมีดตั้งใจจะทำร้ายร่างกายกันเหรอ

ฟังพ่อหน่อยพ่อร้องไห้เลยค่ะ
เห็นลูกกำมีดออกมาครับปักปักอยู่ครับ เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วโดนโดนย่ามแทงมาอย่างเงี้ย ตอนนั้นคุณพ่อเห็นมีดปักปัก ใช่ครับเขากลับครับกำมือกำมีดข้างหนึ่งแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ข้างหนึ่งมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยมันเกินไปไง

ถึงก็พอครับไม่ถึงก็ต้องมีมีดมีอะไรอย่างนี้ครับ

พอแต่นี่เหมือนแบบ จงใจพร้อมพร้อม พร้อมเลยครับทำ

ถึงขนาดนี้ครับ กะเอาให้ตาย ดูว่ามันเหมือนรุนแรงไปใช่ไหม
โอ้โหนี่พ่อบอกว่ากะจะเอาลูกให้ตายเลยเหรอ

มาฟังรอปภหน่อยไหมล่ะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ

ที่สพพระนครศรีอยุธยา
ดูสภาพก็จะหัวปูดโนนิด

ปรากฏรายเดอร์หัวเสียใส่เขา

อย่านะอย่าให้เห็นว่ามีรายเดอร์คันอื่นมาจอดนะ

รอปภก็จะบอกรายเดอร์ไงให้ไปจอดตรงอื่น

กลับมาเห็นรถรายเดอร์คัน
อื่นมาจอดจุดตรงนั้นน่ะ อ้าวไหนบอกห้าม

เขาทำยังไงล่ะเขาพกมีดพับไว้ พกมีดพับไว้ซุ่ม
ซุ่มแทงมั่วเลยแทงป้องกันตัวไงคุณผู้ชมฮะ
จนมีลูกค้าแถวนั้นมาช่วยกันห้ามครับ
แล้วก็ไปแจ้งหัวหน้ารอปภเพื่อแจ้งความดำเนินคดี
ก็เดินเปิดหัวเสียมา ผมก็คิดว่าเขาจะต่อยตีด้วยหมด
เขาต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยผมก็ มีดมันเป็นมีดพับเล็กๆผมก็ ตุ่มไปมั่ว
แหละจนลูกค้าอีกคนนี้เขาก็มาห้ามเขา
บอกว่าใจเย็นผมก็เลยคิดว่าราคา

นี่ไงคือเขาบอกว่าคือเขาก็ไม่รู้หรอก
ตอนนั้นก็เหมือนกับเอามีดแทงป้องกันตัวไปนะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะวันนี้เนี่ยนะทางพันธุ์ตำรวจเอกประเวศ
ผู้กำกับสพพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็เหมือนอย่างที่รอปภเล่าให้ฟังนั่นแหละ

พอรปภห้ามก็เลยมีปากเสียงกัน
ทีนี้ตั้งข้อหาค่ะถามว่าใครโดนบ้าง
รอปภก็โดนเรื่องทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายสาหัส
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำรายเดอร์ก่อน

แล้วถ้าเกิดว่ามูลเหตุมาจากเรื่องของการทะเลาะวิวาสจริง

อย่างหนึ่งนะผมก็อยากเรียกร้องให้กับลูกชายผมอะ

ทำไมตอนที่ตำรวจพาทางฝั่งรอปภไปถ่ายรูปทำแผน

ผมก็ไม่รู้หรอกว่าฝั่งนู้นเขาพูดเขาให้ข้อมูลอะไรผมไม่อยากไปด้วย
แต่เราก็ถามพ่อเกี่ยวกับอาการลูกชายนะคะบอกว่าอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในห้างใช่ไหมดอมแล้วรปภก็เป็นรปภของทางห้าง ครับ
เราก็พยายามติดต่อกับทางผู้บริหารศูนย์การค้านะ ว่าเอ๊ะเรื่องของที่จอดเนี่ยจะมีมาตรการแนวทางยังไง
จัดการไม่ให้เกิดปัญหาลักษณะแบบนี้อีกแต่ ปรากฏว่าเราติดต่อไปเนี่ยครับ
คือทางผู้บริหารของทางศูนย์การค้าเนี่ยติดประชุมอยู่ก็ยังไม่สะดวกให้ข้อมูล
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะพยายามติดต่อไปเรื่อยๆ ก็อยากได้คำชี้แจงเหมือนกันว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะฮะ อ่าใช่ ใช่ใช่ค่ะ